พาคุณผู้ชมไปดูของดีบ้านนาหมอม้าจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ
มีเพลงรำวงประจำหมู่บ้านด้วยชื่อว่ารำวงฝูงปลาและผลิตภัณฑ์จากเสือกก
เป็นการต่อยอดธุรกิจนะคะให้ชาวบ้านเนี่ยมีรายได้เสริมเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
รำวงฝูงปลาเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า โดยพ่อแก้วพระโสภาและพ่อผองทองเยา
บรรพบุรุษคนเก่าคนแก่ในหมู่บ้านนาหมอม้าอำเภอเมืองอำนาจเจริญ
แต่งขึ้นจนเป็นเพลงประจำหมู่บ้าน คาดว่าเป็นเพราะหมู่บ้านนาหมอม้า
ติดกับลำเซบาย แหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มีปลาจำนวนมาก จึงแต่งเพลงรำวงฝูงปลา
ปัจจุบันลูกหลานได้อนุรักษ์ไว้ สังเกตว่าทุกคนในหมู่บ้านนี้จะร้องลำได้คล่อง
เวลามีงานสำคัญก็จะรำวงฝูงปลากันสนุกสนานแบบนี้แหละครับ
รำวงฝูงปลาเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นชุมชนของเราก็เลยอนุรักษ์
เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นไม่อยากให้มันหายไป
เสือกกโฮมสเตย์ฝูงปลา ก็ถือว่าเป็นแนวหน้าของบ้านนาหมอม้า

เดี๋ยวเราจะไปดูแฟชั่นโชว์ผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกกันเลยครับ
ประยุกต์ท่าฟ้อนรำให้เข้ากับการนำเสนอผลิตภัณฑ์ชุมชน
นั่นก็คือเสือกกได้อย่างดีเยี่ยมทีเดียวครับ

เริ่มจากท่าปลูกต้นกกท่าตัดต้นกก
แล้วก็นำกลับไปทำเป็นเส้นแล้วย้อมสี
จากนั้นตากให้แห้ง พอแห้งแล้วก็สามารถนำไปทอเป็นเสือได้
จากเสือกกธรรมดาก็คิดค้นลวดลาย
แล้วยังแปรรูปเป็นกระเป๋าและผลิตภัณฑ์รูปแบบต่างๆอีกด้วย
ส่วนมากจะมีคนในหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
เอาไปขายตามงานคือตามโอท็อปต่าง
ถ้ามีกลุ่มทางราชการเขาให้เอาไปออกพวกเราก็ออกไปค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ออกไปก็จะมีพ่อค้ามารับไปขาย
วัดดงเท่าเก่า วัตถุหินถิ่นโบราณ
สายทานเซบายคือสายเลือด ไม่แห้งเหือดน้ำใจใฝ่พัฒนา

กดิ์สิทธิ์นำชีวิต
ด้วยพระธรรม หัตถกรรมเลื่องลือคือเสื่อกก
และนี่ก็คือพลังของชุมชนบ้านนาหมอมาครับ